พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สวัสดีค่ะ พอพาทินี หมอไก่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ
สามราศีที่มีเกณฑ์หมดหนี้ปลดหนี้ได้ฐานะดีขึ้น
พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลย

อันดับที่สามเนี่ยก็คือชาวราศีพิจิก ค่ะ

ราศีพิจิกษ์นะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องเจออุปสรรคในเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก
บางทีก็แบบว่าโดนเอารัดเอาเปรียบบ้าง
บางทีก็แบบเหมือนกับว่ามีเรื่องการโดนโกงหรือว่าอะไรพวกนี้

แต่ว่าตอนนี้ดวงชะตาเริ่มดีขึ้นแล้ว
แถมมีโอกาสจะได้รับทรัพย์รับลาบในช่วงปีนี้อีกด้วย
หากชาวราศีพิจิกษ์มีหนี้แต่ว่าก้อนไม่ได้ใหญ่มาก

นี่คือเป็นราศีที่ดวงดีอันดับสามที่จะหมดหนี้ใช่ไหมคะ

อันดับสองนี่ก็คือชาวราศีตุลนั่นเอง นะ ค่ะ
ชาวราศีตุลปีนี้ถือว่าเป็นปีทองสำหรับชาวราศีตุลเลย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหแบบพีคสุดดีมาก
ถ้าสมมุติว่าชาวราศีตุลวางแผนการเงินให้ดี
ก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ในปีนี้
ราศีตุลก็ดีมาแรงเหมือนกันนะ
แต่มีคนที่ดวงดีกว่านั่นก็คือราศีกันราศีกันอันดับหนึ่งค่ะ
ชาวราศีกันเนี่ยดวงการเงินโดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีนะ
ถ้าเราจัดแรงออกมาเนี่ยโอ้โห ราศีกันอยู่ในอันดับที่หนึ่งเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยการงานค่อนข้างดี
มีงานเข้ามาเยอะพองานเยอะเงินก็เยอะ โอ้ใช่สิ
เขาเรียกว่าได้ลาบจากความอุตสาหะถ้าสมมติว่าช่วงนี้ชาวราศีกันเนี่ย
แบบว่าขยันทำงานนะหางานเสริมจ๊อปเสริมหรือว่าเขาเรียกอะไรทำธุรกิจเพิ่มเติม
ก็มีโอกาสที่จะแบบโอ้โหมีเงินถุงเงินถังเหมือนกัน
โอ้และแน่นอนถ้าขยันขนาดนี้เรื่องของการปลดหนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นหนี้แบบนี้ยิ่งรวยขึ้นไปใหญ่เลยนะ
ค่ะนี่เป็นการทำนายในช่วงระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ในปีนี้ค่ะ ในปีนี้เลยยินดีกับสามราศีนี้เลยนะ
ใช่นะคะแต่ว่าถ้าจะให้มั่งมีขึ้นไปเรื่อยนอกจากขยันทำมาหากิน
ก็น่าจะช่วยได้ทางหนึ่งใช่ไหมหมอ ไก่ ดีต่อ ใจดีต่อใจ
จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรได้บ้างคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกที่เราจะแนะนำนะก็คือพระสังกระจาย
สังกระจายหลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว

ยังไงคะ นึกไม่ออกต้องมองที่คุณอาร์ม

แม่หลายคนหันหน้าหาคุณ

พระสังกระจายคนจีนเขาจะเรียกว่าปูกุ้ยฮุก

ก็คือหมายความว่าเป็นพระที่ไหว้แล้วรวย

วิธีการบูชานี่ก็คือไม่ยากเลย
ก็คือมีทูบสามดอกแล้วก็มีน้ำเปล่า
แล้วก็เป็นดอกไม้ดอกไม้เน้นสีขาว

แล้วก็เวลาที่เราจะเลือกพระสังกระจาย

เพราะบางองค์เนี่ยยิ้มมากบางองค์ยิ้มน้อยเอายิ้มเยอะ
เอายิ้มแบบยิ้มยิงฟัน
ยิ้มแบบเต็มที่เลยยิ้มให้แก้มแตกเลย

จะได้เหมือนแบบว่ามีความสุขเงินเยอะ
มันจะมีทั้งปางนอนปางนั่งอย่างนี้ค่ะต้องเลือกยังไงคะ
ควรจะเลือกเป็นถ้าปางที่ดีสุดก็คือปางนอน
เพราะว่ามีความสุขนอนยังมีความสุขเลย
นอนนะหมายถึงว่าเหมือนกับแบบนอนแบบนั่งกินนอนกินอะไรอย่างนี้
คือสบายปางที่ดีลองมาก็คือปางนั่ง
ปางที่เราไม่ควรจะเลือกก็คือปางยืน
เขาหมายถึงว่าต้องลำบากในการหาเงิน
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือทุกราศีสามารถบูชาได้ใช่ไหมคะ

ค่ะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันดับที่สองนะที่เราจะแนะนำก็คือเจ้าแม่นางกวัก

แม่นางกวักเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบทำการค้าขาย

พวกร้านค้าที่แบบเหมือนกับแบบลูกค้าขาจรมักจะเห็นเจ้าแม่นางกวัก

นางกวักนะเป็นแมวกวักได้ไหมครับ

ต้องใช้นางกวักดิฉันเห็นนางกวักที่มีรูปร่างทวมด้วยค่ะ

หมายถึงว่าอุดมสมบูรณ์ แสดง อ๋อ
ถ้าแบบผอมเพียวสเลนเดอร์อย่างนี้ก็

Original เนี่ยก็เหมือนกับว่าแบบหุ่นแบบ slender
ดีคนละแบบว่างั้นเถอะ
ขอให้เป็นนางกวักแล้วกันแต่จะกวักระดับไหนนี่สิคะ
มีความสำคัญไหม สูงกลางต่ำยังไงคะ อ่าสมมติว่าเราจะเลือกเจ้าแม่นางกวักในการที่เราจะมาบูชาที่บ้านหรือที่ร้านแล้วเนี่ย
เราควรจะเลือกองค์ที่แบบว่ากวักสูงกว่าปาก

อ่ากวักสูงกว่าปากเนี่ยหมายถึงว่ามีกินมีใช้
แต่ถ้าสมมุติว่ากวักต่ำกว่าปากเนี่ยหมายถึงว่าไม่พอกินไม่พอใช้

วิธีการบูชาก็คือให้เราจุดทูปเก้าดอก
แล้วก็ให้เราถวายน้ำแดงหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้
แล้วก็ให้ถวายผลไม้ผลไม้นี่แล้วแต่แต่ว่าน้ำห้ามขาด
แล้วเวลาที่เราจะวางเจ้าแม่นางกว่างเนี่ยเราไม่ควรจะวางในระดับเดียวกับพระ

ก็วางแยกเลย แยกหิ้งเลยค่ะแยกหิ้งแล้วทำให้หิ้งเนี่ยต่ำกว่านิดนึง ครับ
เป็นหิ้งเฉพาะของนางกวัก

เป็นเคล็ดลับนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชา

ค่ะก็คือพระพิคเนธนั่นเอง

เพราะว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
โดยเฉพาะคนที่แบบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้
พวกศิลปะเนี่ยแนะนำเลยต้องบูชาเลยนะคะการบูชาก็ไม่ยาก

ให้จุดธูปเนี่ยสามดอกเวลาจะไหว้ นะแล้วก็ให้ถวายน้ำหรือนมก็ได้หรือทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะค่ะ ครับ
แล้วก็ให้ถวายดอกไม้สดสีสดนะเช่นพวกดอกดาวเรืองหรือว่าดอกกุหลาบพวกสี

ใช่ค่ะแล้วก็ให้ถวายผลไม้หรือว่าขนมหวานก็ได้นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ควรจะไหว้ด้วยของคาว
แล้วก็มีขึ้นเพจเอาไว้ให้นะใครที่ดูอยู่ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้

ลับในการที่จะทำให้เราร่ำรวยมั่งมีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม

ขอบคุณนะครับเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ
ส่วนช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพูดถึงคุณผู้ชมนิดหน่อยแล้วกันเพราะว่าไลน์กันมาก็เยอะ
แล้วก็ข้อความในเฟซบุ๊คแฟนเพจแล้วก็ที่ไลฟ์สดตอนนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ยังส่งเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
บอกว่าสระบุรีอากาศเย็นสวนสยามอากาศร้อนอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะมาดูในเพจตลอดข่าวกันบ้างคุณผู้ชม
ส่งมาเยอะมากเลยนะคะทางบ้านมาดูกันมีไหมมีไหมคุณผู้ชม

ยังส่งมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยเอาเป็นว่าก็ส่งมาได้นะ
ทุกกิจกรรมเราก็จะมีแชร์แบบนี้แหละให้กับคุณผู้ชมได้ร่วมสนุก
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งข้อความมาทั้งในแฟนเพจใน เฟซบุ๊กไลฟ์ แล้วก็หน้าจอไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
กันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ก็เจอกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตลอดข่าวสุดสัปดาห์พอจบรายการปั๊บในวันอาทิตย์
ติดตามฟุตบอลต่อเลยนะครับสำหรับฟุตบอลคิงส์ครับยาวไปเลยกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ